อีกเรื่องหนึ่งนี่เป็นความเคลื่อนไหวของทางก้าวไกล

ซึ่งเมื่อวานนี้คุณปิยบุตรออกมา
ว่าจะมีการไลฟ์ถึงกรณีคำพิพากษา
คดีของสารดีกาที่ตัดสิทธิ์การเมืองตลอดชีวิต

แล้วการไลฟ์สดเมื่อวานนี้
ก็ทำให้คุณปียบุตรบอกว่าโอ้โหมันก็มีคนที่ไม่เห็นด้วย

ล่าสุดเนี่ยคุณปิยบุตรบอกว่าประกาศแล้วค่ะ
จะยุติแสดงความเห็นทางการเมืองคุณกายนะคะ
ก็ไลฟ์เมื่อวานนี้มีช่วงหนึ่งที่คุณปิยบุตรบอกว่า
ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์อยากเห็นสังคมเปลี่ยนแปลง
นักวิชาการต้องการการกล้าแสดงออก
แล้วถึงแม้ว่าตอนนี้ผู้สนับสนุนพักก้าวไกล
จะไม่พร้อมให้ตนเองวิพากษ์วิจารณ์เท่าไหร่
หรือบางทีทำให้หงุดหงิดก็ต้องคิดทบทวนว่า
มาใช้ กับการ กระทำ ที่เกิด ขึ้น ในปี สถานการณ์ไม่พร้อมฟังการพูดอย่างตรงไปตรงมาหลังจากนี้
งั้นไม่ ขอพูดถึง พรรคก้าวไกลอีกแล้วกัน ห้าสิบแปดได้ อย่างไร
เพราะถ้าจำได้ตอนเย็นที่คุณกายเล่าให้ฟัง
คือเขาบอกว่าทำไมก้าวไกลถึงไม่แสดงท่าทีอะไรเลย

แต่หลังจากนั้นเขาก็มีมีโพสต์ ในแฟนเพจของเขา ใช่ ครับ
แต่เนี่ยค่ะพอไลฟ์ออกมาแบบนี้ก็ปรากฏว่า
พูดง่ายคือด้อมส้มนะคะก็วิพากษ์วิจารณ์
แล้วก็ทำให้เป็นที่มาที่คุณปียบุตร
วันนี้ก็ประกาศนะคะยุติแสดงความเห็นทางการเมือง
บอกว่าขอไปเขียนหนังสือและตำรา
แล้วการเมืองก็ให้เขาว่ากันไปแล้วกันค่ะ
แล้วก็กลับมาคิดทบทวนนะฮะว่า
ถ้าสถานการณ์มันเป็นในลักษณะที่ว่า
ไม่พร้อมที่จะฟังการพูดอย่างตรงไปตรงมาของ
เนี่ย นับตั้งแต่นี้ผมก็จะ พยายามไม่พูดถึงพรรคก้าวไกลแล้วกัน
ตอนนี้เกิดอารมณ์ เบื่อขึ้นมาแล้วครับ
เบื่อขึ้นมาคือไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเพื่อสาธารณประโยชน์ไปทำไม

ผู้สนับสนุนเพื่อไทยก็ทัวร์มาลงผม

นหมดทุกทางเลยฮะ โอ้นี่ คือคือเอาง่ายๆคือโดนทัวร์ลงจากแบบทุกทิศสิบทิศนะฮะนะครับเพราะ ฉะนั้นก็เลย เลิกแสดงความเห็นเลยเนาะ สำหรับอาจารย์ป้อม อ่า อืม ค่ะ บอก
ขอไปเขียนหนังสือเขียนตำราสบายดีกว่า

รักษาการ เลขาธิการของก้าวไกล

บอกจริงแล้วเนี่ยนะคะพรรคก้าวไกลไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหว
หลังจากคุณช่อถูกสารตัดสิทธิ์ทางการเมือง ตลอดชีวิตขณะนี้
พักเนี่ยเอาจริงมีแผนอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าก็คุณปิยบุตรยังไม่ทราบเท่านั้นเอง
คือเขาก็มีแผน ของ เขา นะคะ เรา เห็น ว่า
ครับนะฮะนี่เป็นคืบหน้านะครับ
แต่ว่าโอ้โหไลฟ์ทีนึงก็ข่าวใหญ่โตเลยนะ
เพราะว่าเอาจริงแล้วก้าวไกลก็เกิดมาจากอนาคตใหม่
ซึ่งคนที่เป็นคนก่อตั้งพักก็คืออาจารย์ป๊อกนี่แหละ